คุณผู้ชมแต่ว่าคนเราเนี่ยมันก็มักจะมีเรื่องราวที่กลัวหรือว่ามีความกลัวที่มันแตกต่างกันออกไป

กลัวสิ่งที่น่ากลัวบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นงูใช่ไหม

แมงมุมหรือแม้กระทั่งบางคนกลัวรูกลมอะไรอย่างนี้
ก็มีเหมือนกันแต่พาไปดูหน่อยว่าเจ้าตัวนี้เจ้าสิ่งนี้มันกลัวอะไร

ดิฉันตอนแรกดิฉันคิดว่ามันกลัว

เพราะว่าข้างนี้คือใส่ถุงเท้าอยู่ด้วย
เอกระโดดหยงตัวโก่งสุดตัวขนาดนี้
เวลาเจ้านายขยับถุงเท้าหรือขยับเท้าเนี่ย
ตกลงมันกลัวหรือมันเหม็นหรือยังไงคะ
เจ้านายก็ชอบแกล้งเอาเท้าไปแห่แมวมันแบบนี้
เหมียวมันก็ถอยหลังไปเรื่อยแหละ
จริงเราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเจ้าเหมียวมันกลัวอะไรกันแน่

กระดูกกระดิกกระดูกกระดิกอะไรแบบนี้คือเจ้าเหมียวมันอาจจะได้กลิ่นแหละ

อย่างคุณชนะอย่างนี้คุณมีประสบการณ์ตรง
อย่างแมวบ้านผมได้เวลาแจ้งเกิดของเจ้าทองขาวอีกแล้ว
โอ้ช่างภาพทำงาน วีรกรรมอะไรคะ
มันชอบไปคอเคลียร์อยู่ที่เท้า

มันก็ชอบไปเลียที่เท้าคุณชนะนี่

นี่ไงนี่ไงเลื้อยใหญ่เลย

มันจะชอบอะไรแบบที่เจ้าของชอบ

แม่ผมชอบชอบเลียเท้าชอบไปเล่นกับเท้า

ไม่แต่ว่าเมื่อกี้เราจะสังเกตเห็นว่า

มันก็เหมือนเป็นตัวอะไรแบบดุ๊กดิ๊กตัวเดียวกัน
เหมือนเป็นงูหรือเป็นตัวอะไรที่มันอยากเล่นด้วยได้